สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอดูหน้าพวกไอ้เดรัจฉานหน่อย
นี่คือเสียงกลดาสาบแช่งจากญาติ

จะคุมตัวนายวราธรคุณะแสงคำ

มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ภายในบ้านเล็กที่ สามศูนย์เจ็ด หมู่ สาม
ตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

ได้มีชาวบ้านไปไล่ทุบรถตำรวจ

โดยตำรวจต้องคุมเข้มเรื่องของความปลอดภัย

นางเกษณีเกรดสุวรรณอายุหกสิบสองปี

หนึ่งในผู้เสียชีวิตกล่าวทั้งน้ำตาว่า
อยากรู้ว่าจิตใจของคนร้ายทำด้วยอะไร
เพราะน้องชายของเธอไม่ได้ไปทำอะไรให้
แต่ทำไมนายวราธรต้องมาฆ่ายกครัวด้วย

คนร้ายต้องได้รับโทษประหารชีวิตสถานเดียว
รับไม่ได้เลยทำไมต้องฆ่าน้องเราด้วย
หลานอีกน้องตะไพอีก
ทำไมเป็นคนโหดร้าย โหดร้ายมาก
ส่วนตัวเราอยากให้เขาดำเนินคดียังไงบ้างฮะ
ประหารชีวิตค่ะ ให้ประหารเลย
ให้มันตายตกไปตามเหมือนน้องเลย
แล้วเขารับรู้อะไรเขาเป็นคนผิดอะไร
แล้วต้องมาฆ่าถึงในบ้านเขาเนี่ย
ซึ่งก่อนการทำแผนตำรวจได้จับกลุ่มตัวนายวราธร
คุณะแสงคำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ผู้ต้องหาไว้ได้เมื่อช่วงห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขณะขับรถไปจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ใกล้กับสนามกอล์ฟในจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับผู้เป็นแม่และแฟนสาวอีกหนึ่งคน
คบหากันมาห้าปีก่อนหน้านี้
เบื้องต้นผู้เป็นแม่อ้างว่าขับรถมาที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อเตรียมให้ลูกชายมามอบตัวต่อหน้าตำรวจ
ก่อนที่ทางตำรวจจะแกะปมตามจับกลุ่มตัวคนร้ายเอาไว้ได้
ตำรวจได้ทำการสอบสวนขยายผลโดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่ระบุตรงกัน
ว่าช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนได้ยินเสียงปืนจำนวนสามนัด
และหลังจากนั้นก็ไม่เจอคนในบ้านอีกเลย
กระทั่งเพื่อนร่วมงานมาตามและก็มาพบศพฆ่ายกครัวดังกล่าว
โดยมุ่งปมไปที่การฆาตกรรม
โดยเฉพาะแฟนนุ่มของลูกสาวคนตายที่เป็นคนอารมณ์ร้อน
และถูกกีดกันเรื่องของความรัก
อดคล้องกับกล้องวงจรปิดที่ลูกสาวผู้ตาย
พร้อมแฟนนุ่มมีการเปิดไฟเข้าบ้านหลังไปเที่ยวกันมา
โดยพบเป็นช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มก่อนได้ยินเสียงปืน

พร้อมกับข้อมูลของการทำแผนของตำรวจ
พบว่าช่วงหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายโอและน้องแป้งได้ไปเที่ยวงานประจำปีในพื้นที่
ระหว่างนี้นายโอเห็นว่าแฟนเก่าของน้องแป้ง
ส่งข้อความผ่านไลน์มาหาทั้งคู่จึงเริ่มมีปากเสียงกัน
กระทั่งเวลาประมาณห้าทุ่มทั้งคู่กลับมาถึงบ้าน
โดยเมื่อทั้งคู่ถึงบ้านจึงพาเข้าไปที่ห้องนอน
แล้วเกิดมีปากเสียงกันอีกหนึ่งครั้ง
มีการท้าทายให้ต่างฝ่ายต่างไปเลิกกับคนของตัวเอง
โดยน้องแป้งได้มีการตัดพ้อว่าเลิกกันเถอะ
ระหว่างนี้นายโออ้างว่าน้องแป้งได้หยิบกล่อง
ใส่ลูกกระสุนปืนมาไว้บนเตียงนอน
พร้อมพูดประชดพูดจาเสียดสี
จนสถานการณ์เริ่มเลวร้ายนายโออ้างว่ารู้สึกโกรธมาก
จึงหยิบปืนที่พกมาบรรจุกระสุนลงในรังเพลิง
และได้ยิงลงพื้นหนึ่งนัดก่อนลั่นไก่ใส่น้องแป้งอีกหนึ่งนัด
บริเวณกกหูขวาจนนอนแน่นิ่งไป
เมื่อนายโอเห็นว่าแม่ที่อยู่ข้างห้องโวยวาย
เพราะได้ยินเสียงปืนจึงวิ่งปรีเข้าไปในห้องข้าง

ก่อนจะชักปืนยิงใส่แม่ของน้องแป้ง
บริเวณเบ้าตาขวาหนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่
จากนั้นนายโอก็วิ่งปรีมาที่ห้องรับแขก
ที่พ่อของน้องแป้งนอนอยู่บนเตียงไม้

เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนเพื่อเป็นการฆ่าปิดปาก
ซึ่งคำให้การในพฤติการก่อเหตุนั้น
อดคล้องกันกับหลักฐานที่ตำรวจพบ
ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนชนิดเดียวกัน

นายโอเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเพียงคนเดียว

นายโออ้างว่าเพราะพ่อและแม่ได้ยิน
และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความกลัว
จึงจำเป็นต้องฆ่าปิดปากก่อนหลบหนีไป
โดยตำรวจจะทำการสอบปากคำนายโอเพิ่มเติม
และเบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังในศาลจังหวัดเชียงราย
ในวันพรุ่งนี้เพื่อเป็นการปิดคดีฆ่ายกครัว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน